รัฐบาลแจงวุ่นดราม่าทรานซิสเตอร์

สีแดงแล้วนะ เขื่อนกิ่วลมถัดลงมา
ตอนนี้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วความ จุอ่าง ยังเป็นสี เขียวอยู อันนี้พี่ดูพี่ฟัง ข่าว ฟัง

ครับ แล้วก็ทางด้านแม่น้ำปิง

วิทยุประเทศไทยเขาแจ้งข่าวน้ำท่วม
ไม่แต่พี่คิดดูถ้าเกิดว่าพี่ อะ พี่ขึ้นอะไรนะคะ อ่า แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด

แต่ถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตมือถือแบตหมดคือจบกันเลยนะ

เอาใครที่ ค่อนแคะ ค่อนแคะท่านนายกไว้
วันนี้โคศกรัฐบาลเขามาบอกว่า
วิทยุเป็นสื่อที่เข้าถึง
เข้าถึงประชาชนได้ทีที่สุดในทุกช่วงวัย
นายอนุชาบุรพัชชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายการเมืองและท่านปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ท่านออกมาชี้แจงแทนนโยบายและแนวทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โดยระบุว่าที่นายกแนะให้ใช้ฟังนะฟังวิทยุเนี่ยเตือนน้ำท่วม
เพราะเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุดครับ
ท่านเอาข้อมูลนะเอาหลักฐานเอาเอกสารมายืนยันกันเลย
สื่อวิทยุยังคงเป็นที่นิยมของประชาชนในทุกช่วงวัย
ท่านยกโพลจากกศธชมาอ้างอิงเลยนะที่พบว่า
อุปกรณ์หลักในการรับฟังวิทยุร้อยละหกสิบแปดจุดเก้าฟังจากวิทยุในบ้าน
วิทยุพกพาและวิทยุในรถยนต์
ร้อยละสิบเก้าจุดสามรับฟังจากมือถือแบบเมื่อกี้ที่ผมทำ
ร้อยละ ศูนย์จุดสาม ฟังจากคอมพิวเตอร์ ค่ะ
เป็นกลุ่มที่ฟังวิทยุมากที่สุด
อันนี้จริงเพราะผมขึ้นรถผมยังเปิดวิทยุอยู่นะ
ซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าช่องทางการสื่อสารผ่านวิทยุเป็นช่องทางที่ยังได้รับความนิยมและเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มวัย
แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลการระบายน้ำของเขื่อนต่างๆได้อย่างฉับไว
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูความนิยมหน่อย
พี่เบิร์ตต้องดูสิเพราะว่าเมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกว่าไงอะ

ฟังมากที่สุดอันนี้เป็นข้อมูลจากโฆษกรัฐบาล
แต่ถ้าตัวผมเองผมก็ฟังแต่ฟังตอนอยู่บนรถ
ลองฟังหน่อยว่าเขาคิดกันยังไงครับ
มันไม่จำเป็น มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งซื้อเสียตังค์เปล่าๆ

ยุไม่ฟังแล้วทานทาชิสเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว

เขาทิ้งทีวีทิ้งไอ้วิทยุเครื่องนั้นไปแล้วหรือยัง
พี่เบิร์ตนี่สองคนที่เราเปิดให้ดูเนี่ย
แต่ว่าเอาจริงคือบางทีพอเราไปสัมภาษณ์มาสองคน
แต่ว่ากลุ่มนี้มันก็แบบเยอะไง
อันนี้คือเอามาให้ดูแบบเป็นบางส่วน
ไม่ได้เป็นตัวแทนของทั้งหมดถูกไหม เออ ใช่
พี่ผู้หญิงพูดปั๊บผมจะอึกอึกเลย
คุณป้ายังแนะบอกว่าให้นายกไปแก้
คุณป้านะไม่ใช่นัทพงศ์นะ

คุณป้ายังแนะนำให้นายกไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจบ้านเมืองดีกว่า
อยากให้เรื่องของการกินอยู่ดีกว่านี้ ค่ะ
นี่แหละครับก็เป็นเรื่องสืบเนื่อง

ทีนี้เราไปฟังในมุมของคนขายบ้างไหม คนที่เขาขาย ทรานซิสเตอร์อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะหลังจากที่น เออ เนาะ ขายดีไหมขายดีไหม

เป็นยังไงไปคุยกับเจ้าของร้าน
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
เป็นชาวไร่ชาวสวน
บางทีถือไปฟังเวลาไปทำไร่ไปทำนา
อันนี้คือในมุมของคนขาย
แล้วไปถามคุณป้าคุณป้านงนุษย์กองอินค่ะ
ใช้ค่ะใช้สมัยสาว เออตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว อืม
ถ้าเกิดป้าจะตามข่าวสารป้าจะตามสถานการณ์น้ำท่วม
เปิดไทยรัฐทีวีเขารายงานดีเอาเขารายงานข่าวน้ำท่วมตลอดเลย
แล้วนักข่าวก็ถามต่อป้าป้าแล้วป้าเห็นด้วยไหม
ป้าไม่มีหรอกอันนี้คือในมุมของคุณป้า
ปรากฏว่ายอดขายไม่ดีอะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต

ถ้าเทียบกันแต่ก่อนไม่ดีนะเพราะว่าขายได้เฉพาะอะไรรู้ไหม
กลุ่มชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะ แล้วก็ผู้สูงอายุ เออ
ส่วนใหญ่จะมาซื้อเมื่อเวลาเครื่องเก่าพัง
เดือนหนึ่งเขาบอกขายได้เครื่องสองเครื่องเอง

เครื่องนึงมันแพงไหม ห้าร้อยเก้าสิบ
บาทครับ เออแบบสำหรับใส่ถ่านนะหกร้อย เก้าสิบ บาทเนี่ย อ๋อ ค่ะ
ใส่ได้ทั้งถ่านแล้วก็แบบเสียบปลั๊กก็มีเหมือนกัน
ถ้าจะเอาแบบนั้นเพิ่มร้อยหนึ่งเหรอใช่ฮะ
เวลาเขาออกไปนาไงออกไปนาเขาก็ต้องใช้ถ่าน

ส่วนแม่ค้าในตลาดพูดเป็นเสียงเดียวกันคุณผู้ชม
โอ้โห นักข่าวเอ้ยไม่ได้ฟังข่าวสารผ่านวิทยุมาเป็นสิบปีแล้ว
ก็ใช้มือถือใช้สมาร์ทโฟนเขามีเหมือนกันในการอ่านข่าวติดตามข่าวสารต่างเนี่ย
ส่วนวิทยุโอ้โหนี่ยุคใหม่นะ
แม่ค้าในตลาดบอกก็ซื้อมาเสียบแฟลชไดรฟ์ฟังเพลงไม่เคยหรอกนะ

อันนี้ผมไม่ได้พูดนะคุณผู้ชมแม่ค้าพูดโอ้ตกใจเลย
แม่ค้าบอกไม่มีใครมีเวลาว่างถึงขนาดไปนั่งฟังวิทยุหรอก

ปกตินี่ใช้ฟังข่าวสารบ้างไหมครับ

ใครจะมามัวฟังอย่างนี้พี่อ่านในมือถือมันไม่ไหวกว่าหรือ เออเนี่ย

อันนี้คือเป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้าน

วันนี้มันจะไม่มีแล้ว

มันจะลอยไปกับสายลมถ้าโฆษกรัฐบาล

หรือว่าถ้าคุณกลัวแบบแหมกลัวระบบโทรศัพท์มันจะล่ม
กลัวว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมันจะไม่มีอะไรเนี่ย
ก็ลองหาซื้อทรานซิสเตอร์ดู
มันมีหลายอันนะอย่างผมเนี่ยก็โหลดเอาไว้นะ
อย่างของของปพเขา นะฮะผมก็โหลดเอาไว้ เออใช่
คือเป็นเรื่องของการเตือนภัยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็โหลดไว้นะครับเรื่องของสภาพอากาศมันไม่ไกลตัวเราอีกต่อไปแล้ว